คุณผู้ชมฮะหมาใครใครก็ต้องดูแลกันสิ

โดยเฉพาะหมาพันธุนะฮะเขี้ยวยาวขย่ำถึงตายอย่างพิษบู
อย่าปล่อยออกมาให้มันวิ่งเพ่นผ้าในบ้านคนอื่นเหมือนในคลิปนี้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะตัวมันก็ใหญ่บึกบึนนะวิ่งออกมาแบบนี้
แม้จะเห่าแต่กระดิกหางเราก็ไม่รู้ใจมันหรอกคุณ
หมาเห่าแต่ไม่กัด ใช้คำนี้ได้ไหมหมาเห่าแต่ไม่กัดอย่างนี้
ไม่ได้เชื่อใจไม่ได้ถ้าเป็นพิษบูพันธุแบบนี้นะ

ถ้าปล่อยออกมาอยู่ในพื้นที่คนอื่นเนี่ยมันอาจจะกัดคนอื่นได้คุณผู้ชมฮะ
ระบุแบบนี้พิษบูของท่านไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่น
เข้ามาในบ้านคนอื่นอย่างนี้ได้อย่างไร

ก็จะเห็นนะครับว่าเขาเปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้
พิษบูของบ้านนั้นก็หลุดออกมาหน้าบ้าน

มันเห่านะกระดิกหางนะ
แต่เราไม่รู้ใจว่ามันดุหรือไม่ดุมันจะกัดหรือไม่กัดนะฮะ
แต่ก็กลัวนะคุณนะหมาพันธุแบบนี้เป็นข่าวเป็นคราวมา
ก็หลายต่อหลายครั้งสุดท้ายเจ้าของสุนัขเนี่ย
ก็เดินตามมาเอาไม้มาไล่ให้มันกลับเข้าบ้านไป

จะต้องรอให้เกิดเรื่องกันก่อนหรือเปล่า
ให้มันไปกัดใครเจ็บใครตายก่อนหรือเปล่านะฮะ

ก็ต้องดูแลให้ดีด้วยเพราะว่าเพื่อนบ้านเขากลัวนะครับ